ยังมีอีกหนึ่งข่าวที่น่ารักไม่แพ้กันนะคะ
ข่าวนี้เนี่ยเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นระหว่างแม่ลูก
แม่หมูพิมพากากับน้องนายนพัฒน์
คือเมื่อคืนนี้แม่หมูเขาได้เล่าเรื่องราวให้ฟังในโซเชียลนะคะ
เป็นการเล่าเรื่องราวที่คุณแม่เนี่ยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
เพื่อดูแลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างดีที่สุดในโลก

ตั้งแต่แรกเริ่มที่น้องนายเข้าสู่วงการบันเทิง

แฟนคลับก็ส่งของกินมาให้ทุกวัน
แม่ก็เลยต้องกินกินกินกิน

จนตอนนี้กลายสภาพไปจากเมื่อก่อนแล้ว

ใช่แม่หมูยังบอกอีกด้วยนะว่าหกปีที่ผ่านมาเนี่ย
ได้รับเสียงชื่นชมที่มีต่อน้องมายมากเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
ซึ่งตัวแม่หมูเองก็เต็มใจทำหน้าที่ซัพพอร์ตทุกอย่าง
ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
รวมทั้งงานบ้านและความเป็นแม่ก็ยังต้องคงอยู่ไว้ด้วย
ที่ผ่านมาไม่มีผู้ช่วยเลยแม่ทำเองคนเดียว
แม่หมูเนี่ยใช้โทรศัพท์อยู่สองเครื่อง

บางวันเนี่ยแม่หมูบอกว่าต้องอ่านวันละยี่สิบถึงสามสิบงานก็เคยมีมาแล้ว
หมูบอกว่างานที่ยากที่สุดก็คืองานที่จะต้องตอบปฏิเสธ
แต่ก็ต้องรักษามิตรภาพดีเอาไว้ด้วย
มันยากจริงนะมันเป็นศาสตร์และศิลป์เนาะ
ซึ่งคิวงานของน้องนายเนี่ยต้องจองล่วงหน้าสามเดือน
และทำงานเกือบทุกวันเป็นเวลาห้าปีเต็มค่ะ

ที่ระบาดมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
บอกว่ากระดานงานของน้องนายเนี่ยต้องเททิ้งทุกคิวทุกบาททุกสตางค์
แต่พอเข้าสู่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เริ่มกลับมากระหน่ำอีกรอบนึง
แต่สุดท้ายก็ต้องเททิ้งเหมือนเดิมเพราะว่าโควิดมันมาอีก
หมูบอกอีกว่าตัวแม่หมูเองเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้เพราะจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า
เพราะเคยไปเล่าอาการให้หมอฟังหมอก็ให้ยาแก้ซึมเศร้ามากิน
แต่พอกินแล้วใจสั่นมันก็เลยไม่ได้กินต่อ
ตอนนี้ก็เลยหันมาดูแลตัวเองรดน้ำพวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ
รวมถึงเลี้ยงกระบองเพชรที่แฟนคลับให้มา
หมูเขาทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าหวังว่าหลายคนที่เจอสิ่งเหล่านี้
จะเจอความสุขแล้วก็สิ่งที่เยียวยาหัวใจตัวเองได้

ทนไว้นะอดทนไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
จะได้มีสมาธินะอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ
จะได้เพลิดเพลินสบายใจกันไปในช่วงนี้นะ

แล้วน้องนายเนี่ยก็เป็นเด็กดีจริงตั้งแต่แบบว่ารู้จักมาเนี่ย
แล้วคือแม่หมูเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ห่วงลูกชายนะ